เฮ้ยมาตีไว้เฮ้ยโห ตัดผู้หญิงด้วย
มึงบีบแตรหาใครมึงพูดดิ มึงอยาก มึงอยาก มึงพูดอะไร เอามึงบีบแตรใครมีใครอยู่ตรงนั้น มึงมีใครอยู่ตรงนั้น อะพี่ พี่ฟังผมก่อน ก็ผมขับมา
พี่ก็ฟังก่อน สิ เอา เอามึงพูดเลย
ผมขับมาแล้วผมจะเลี้ยวตรงนี้ แล้วพี่ เออ
มาไว ไวไวจะ

ได้ก็ไปซื้อไม่มีใครมาเลยคุณเที่ยวเข้า

เมื่อ

ผม ว่าตรงนี้

ล้มลงไป แต่เขาตัด

บีบแตร รถเก๋งลงไปตบเขา มันง่ายไปหรือเปล่าครับ
มันง่ายไปหรือเปล่า บอกว่าผมเป็นผู้มีอิทธิพล
ผมนุ่งกางเกงขาสั้นมาเขารู้จักผมเหรอผมเป็นผู้มีอิทธิพล
ผมเอาคนมาลุมเขางั้นเหรอ อะไรต่างๆนักหนา
จริงๆคนที่ไม่รู้จักผมผมไม่ได้สนใจ
แต่เข้ามาสืบถึงครอบครัวเข้ามาด่าผมโดยที่ไม่มีสาเหตุ
ด่าคนฟรีๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮะ
ผมก็ต้องการให้คน เข้าใจผมบ้างเหมือนกันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เขามาตัดต่อมามาเอาเรื่องสั้นๆมาให้ผมเนี่ย
แล้วให้คนเข้าใจผมอย่างเงี้ย มันคืออะไร
เนี่ยเอาไปลงบิดเบือน ตอนนี้ใครก็มองว่า
รถเบนซ์เนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วก็ปาดเข้าไปเพื่อจะยูเทิร์น
แล้วมอเตอร์ไซค์บีบแตร นะฮะสิ่งที่เขาลง
มอเตอร์ไซค์บีบแต่ไม่รถเบนซ์ไม่พอใจ
ลงมาทำร้ายร่างกายเขาซึ่งมันไม่ใช่
เหตุมันเกิดจากตรงนู้น ผมกับเขาเนี่ยผิดด้วยกัน
ผมเองเนี่ย มาจากสามศูนย์สี่ผมไม่ได้จะมายูเทิร์นตรงที่เกิดเหตุตรงนี้
ผมยูเทิร์นตรงนู้นซึ่งจอดคู่กับเขา
แล้วเขาเองเนี่ยมาชักสีหน้าใส่ผม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจอะไร แต่เขาอ้างว่าผมจะไปขับชนเขา
ซึ่งคลิปสุดท้ายเนี่ยซึ่งคลิปสุดท้ายที่ผมบอกว่า
ร่วมร่วมรถร่วมคันไหนขับไปแล้วไปยูเทิร์น แรงๆแล้วไปชนเขาได้ผมจะให้หมื่นหนึ่ง
นั่นแหละคือคำที่ผมต้องการอธิบายว่า
ที่ผมบอกว่าใครขับชนได้จะให้หมื่นหนึ่งอะเพราะเขาอ้างว่าผมจะไปชนเขา
แต่เขาบิดเบือน ทำเหมือนกับว่าคลิปเนี่ย
ผมมาจากทางตรงจะมาตัดเข้า มอเตอร์ไซค์ไม่พอใจบีบแตร
มอเตอร์ไซค์โมโหบีบแต่ไล่ผมผมไม่พอใจลงมาตีเขา
มันไม่ใช่เลยมันเกิดจากตรงนู้นที่เขามาชักสีหน้าแล้วเขามาบีบแต่ใส่ผม
ซึ่งผมไม่ได้รู้สาเหตุเลยว่ามันเกิดจากอะไรเขาก็ผิดเหมือนผม
แล้วกรณีแล้วกรณีที่มีเหตุทำร้าย ร่างกายเขาก็ผิดเหมือนผม แต่ มาบิดเบือนกันขนาดเนี้ย
ผมก็ยอมรับว่าผมฟิวส์ขาดจริงๆแต่คลิปที่เขาไปลงเนี่ย
เขาตัดเป็นบางช่วงซึ่งผู้หญิงเนี่ยมาเหวี่ยงผมล้มไปมาลุมผมแล้วตัดออกหมดเลย
เหลือแต่ผมลุกขึ้นมาทั้งทั้งที่ผมเนี่ยต้องการมีเรื่องผู้ชาย
แต่ผู้หญิงเนี่ยพยายามจะมีเรื่องกับผม ผมก็พยายามเอาออก
ผมก็ทำได้แค่นั้นเขาเจ็บตรงไหนอะผู้หญิงอะ
ผมไม่ได้ทำขนาดนั้นคนดูคนดูคลิปก็ไปซะขนาดนั้น
คดีนี้นะครับ ผู้เสียหายนะครับนายศิริวัฒน์ก็มาแจ้งความนะครับ
กับพนักงานสอบสวนที่สภเนี่ยนะครับศรีมหาโพธิ์นะครับ
พนักงานสอบสวนก็ได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ส่งตัวผู้ที่ถูกทำร้ายผู้เสียหายเนี่ย
ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อลงผลของบาดแผลนะครับ
ก็จะ ดำเนินการนะครับตามกฎหมายต่อไปครับ
ตอนนี้เราจะมีการเรียกตัวคู่กรณีมามาสอบสวน เมื่อไหร่ยังไงครับ ก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
คือจะสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ผลการตรวจบาดแผลจากแพทย์มาแล้วเราก็จะ ออกหมายเรียกนะครับ
เรียกฝ่ายคู่กรณีมานะครับ ก็ผมขับขับมาจากพอดีมาจากตลาดคลองไทย ครับ
แล้วขับมาจะมายูเทิร์นตรงนี้ อืม แล้วเขามาทางตรง ผมผมมาถึงช่วงช่วงตรงป้ายกบินเหรอครับ
อืมอืม อ่าแล้วเขามามาอย่างไวเลย ผมก็แบบว่าชะลอเพราะจะเลี้ยว
เขาก็แบบว่ามาอย่างไวผมก็กลัวกลัวชน ผมก็เลยรีบแอบเข้ามา
แล้วพอผมจะออกจะยูเทิร์นออกมา เขาก็ เขาเขาก็ปาดออกมา อืม
ผมก็เลยบีบแต่แค่ปิ๊งเดียว แล้วผมก็เลยออกขับออกข้างเออเลนเลนข้างนอก อืม
ฝั่งนู้นใช่ไหม อืม ใช่ครับเลนขวามือ ขับมาเขาก็เลยมามาเบียดปาดผม
แล้วไอ้ผมก็จอดเพื่อที่ว่าจะไม่ให้รถชนเขา อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็เปิดเปิดประตูลงมาใส่ใส่ผมทั้งต่อยทั้ง
ทำอะไรบ้าง ทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ฟันแตก อืม
ทำร้ายร่างกายครับ แล้วก็เตะน้องผู้หญิงครับทั้งเตะทั้งต่อย อืม
รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ไม่ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้จักเขา
เราโดนโดนอะไรมั่ง โดนต่อยแล้วก็เตะ เหรอ
เขามากันกี่คน เห็นมีผู้หญิงน่าจะเป็นแฟนเขามั้งครับ แล้วก็ อ่า
เห็นพี่กู้ภัยเขาบอกว่ามี มีลูกคนหนึ่ง ผมก็ไม่ไม่ได้ต่อสู้ อืม
ไม่ได้อะไรเขาเพื่อที่ว่าแบบจะได้ไม่มีปัญหาครับ
แต่เราแค่ขับรถแล้วก็บีบแกแค่นั้นเอง ใช่ครับบีบแตรแค่ปิ้นเดียวเอง
แบบไม่ได้บีบลาก บีบแรงลากอะไรแบบ อืม
เฮ้ยโห ตัดผู้หญิงด้วย